สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะยิ่งเข้าใกล้วันพระใหญ่ประเทศไทยของเรามีฝนตกลงมาอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ซึ่งปัจจัยหลักเนี่ยยังคงเป็นมรสุมฝนประจำฤดู
หอบนำเมฆฝนเข้ามาตกในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ยิ่งเข้าใกล้วันเข้าพรรษามากเท่าไหร่นะคะฝนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เบาบ้างสลับกันไปนะคะพื้นที่ใดไม่มีฝนอาจจะร้อนบ้างแต่ก็ไม่มากนักค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนลากยาวจนถึงสิ้นเดือนค่ะ
ร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ฟ้าครึ้มมากกว่าแดดเน้นตกในช่วงเย็นถึงค่ำ
พื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนสลับกับแดดเน้นตกหนักค่ะ
ด้านตะวันออกของภาคประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนมากค่ะเตือนพี่น้องชาวประมงฝั่งอันดามัน
ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมานะคะระวังอันตรายคลื่นสูงสามเมตร

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้ถนนโล่ง
แต่ฝนยังเต็มฟ้านะคะประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยฝนตกหนักใช่ไหมคะ
แต่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ

นี่คือภาพของการขับรถฝ่าเข้าไปในไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
ไฟป่าครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมเกิดจากอะไร
เกิดจากการที่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาบนพื้นที่แห้งค่ะ
หลังจากนั้นนะคะสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างแห้ง
แล้วก็มีลมพัดแรงทำให้ไฟป่าลุกลามค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ